เรื่องที่ชาวบ้านร้องทุกข์เข้ามาแล้วนะฮะ
ดังนั้นไทยรัฐก็ต้องไปช่วยนะครับ
ร้องทุกข์เนี่ยคุณร้องเรื่องอะไรเป็นหลักๆรู้ไหม ถนนหนทาง พังเสียหายนะฮะก็บอกโหยังกระดาวอังคารนะฮะแล้วก็ระยะทางที่มันพังเสียหายหลายกิโลนะครับดังนั้นทีมข่าว เรื่องอะไรอ๋อใช่ใช่
เราก็เลยลงพื้นที่ไปรับฟังเรื่องราวจากชาวบ้านกันในช่วงของไทยรัฐช่วยด้วยฮะ ไทยรัฐช่วยด้วย นี่คือ
ถนนดาวอังคารสุดโหด เส้นทางเขาชะโงกหนองจอก ในเขตตำบลบ้านกล้วย อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
ชาวบ้านบอกว่าถนนสายนี้ระยะทางสุดโหดกว่าสิบกิโลเมตร
มีทั้งหลุมขนาดเล็กขนาดใหญ่
แถมยังมีน้ำขังกระจายทั่วผิวถนน
ผู้ที่ขับขี่ไม่สามารถหลบหลีกได้
เตือนผู้ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังวันได้รับอันตราย
มีหนำซ้ำถนนสายนี้เสียหายมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ที่ผ่านมาชาวบ้านทนความเดือดร้อนไม่ไหว
ถึงกับลงขันซื้อปูนซีเมนสำเร็จรูป
หยอดหลุมซ่อมแซมใช้เป็นการชั่วคราว
แต่พอถึงหน้าฝนถนนก็ถูกกัดซะจนเป็นหลุมเหมือนเดิม
และขยายวงกว้างออกไปเรื่อย
ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นมักจะขี่รถจักรยานยนต์
เกิดอุบัติเหตุบ่อยในช่วงเวลากลางคืน
ชาวบ้านและผู้ที่สัญจรผ่านไปมา
ต่างได้รับความลำบากและได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก
เนื่องจากเป็นถนนสายหลักที่ใช้สัญจร
และใช้ขนย้ายพืชผลทางการเกษตร
ออกไปขายสู่ท้องตลาด
ใช้เส้นทางที่นี้บ่อยไหม ประจำเลย เป็นไงทาง บ่อยครับประจำเลยครับ ครับ โอ้โหลำบากมากครับ ครับ ลำบากมากเลย อ๋อแล้วอยากให้หน่วยงานมาช่วยเหลืออะไรบ้างเนี่ย โอ้โหช่วย
ช่วยเอาง่ายให้เขามาขี่แบบประจำทุกวันนะครับ
มาดูทางมั่งมาดูอะไรมั่งครับหน่วยงาน

ชาวบ้านจะไปหาที่อนามัยตอนเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็ลำบากมากครับ
แล้วก็เด็กนักเรียนนี่ รถเด็กนักเรียนกลัวจะเกิดอุบัติเหตุ
ถ้านักเรียนตกจากรถลงมานี่

ฉะนั้นขอฝากหน่วยงานช่วยทำให้หน่อยนะครับ
บรรดาผู้สูงอายุในหมู่บ้านยังบอกว่า
ถนนสายนี้สัญจรลำบากมากที่สุดแล้ว
เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยจะไปหาหมอที่อนามัย
กว่าจะเดินทางออกจากหมู่บ้านค่อนข้างลำบาก
ยิ่งรถรับส่งเด็กนักเรียนกลัวจะเกิดอุบัติเหตุ
เพราะวิ่งกันทั้งเช้าทั้งเย็น
วิงวอนถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาดูแลแก้ไขปรับปรุงสภาพถนนให้พร้อมใช้งาน
และมีความปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านด้วยค่ะ